โลกสองใบอะค่ะที่ไปแต่งงานซ้อนจนภรรยาต้องถือทะเบียนสมรสบุกไปถึงงานแต่งตั้งแต่เมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์
จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครติดต่อหมู่เปล่าได้เลยนะคะ
หมู่เปล่าก็ทำเรื่องแจ้งไปที่ต้นสังกัดที่ตัวเองเป็นตำรวจอยู่บอกว่าขอลางาน
ตอนแรกลาเอาไว้ถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สุดท้ายขอลาเพิ่มอีกแล้วก็ไม่รู้จะลาไปถึงเมื่อไหร่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบที่แฟลต์ตำรวจที่สภ.เมืองชัยนาท ไปดูเบาะแสตามที่ชาวเน็ตแจ้งมา ว่า
สิบตำรวจเอกสรรยูหมู่แก้วอายุสามสิบสี่ปีหรือหมู่เป่า พานาง
สาวโบเจ้าสาวที่เข้าพิธีแต่งงานด้วยกันนะคะ มาพักที่ห้องตรงนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในแฟลต ทุกคนก็บอกว่าก็ไม่เห็นหมู่เปามานานแล้วหมู่เปาไม่ค่อยมานอนที่แฟลตนะคะ
เพราะว่าจะกลับไปนอนที่บ้านทุกวัน หลังจากเกิดเรื่องก็ไม่มีใครเห็นหมู่เปาอีกเลย รู้แค่ว่า
ทำเรื่องลาเอาไว้ แม่ค้าร้านขายของหน้าแฟลตก็บอกกับทีมข่าวว่าตั้งแต่
มีข่าวไม่มีใครเห็นหมู่เปล่าเลยจริงมั่นใจได้ว่าไม่มีการแอบมาอยู่

เมื่อช่วงบ่ายนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาธ
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยนาธพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้าน
ของสิบตำรวจเอกสรรยูหรือว่าหมู่เป่าอะนะคะ
ก็คือไปคุยกับทางภรรยาค่ะไปให้คำปรึกษา
ไปสอบถามเรื่องของสภาพจิตใจของคนในครอบครัวทุกคนเลยนะคะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากก็คือลูกสาว
ลูกสาวสองคนที่คนหนึ่งอายุสิบห้าอีกคนนึงอายุเพิ่งห้าขวบ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะลูกสาวสองคนก็ไม่ได้มีอาการอะไร
ไม่ได้ซึมไม่ได้ไม่ได้มีอาการเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรทุกคนยังอารมณ์ปกติ
ครับ ทางครูประจำชั้นก็ช่วยกันสังเกตอาการ
ก็จะต้องคอยโทรบอกผู้ปกครองอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มอบถุงยางชีพเป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัว
ก็จะต้องเผชิญกับความจริงและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ ครับ